คุณผู้ชมครับอย่างที่ได้เน้นย้ำไว้นะครับว่าช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้แล้วก็เป็นวันหยุดยาวด้วยใครจะวางแผนท่องเที่ยวตามจุดต่างๆทั่วไทยอาจจะต้องวางแผนให้รัดกุมหน่อยนะครับเพราะว่าสิ่งที่เจอกันก็คือความแปรปรวนสภาพ

โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
ก็เป็นผลพวงมาจากการแผลมาอีกครั้งหนึ่งของอากาศเย็นนะครับ
เจอกับอากาศร้อนชื้นที่ปกกลุ่มอยู่ตอนนี้

เพราะว่ากำลังของความหนาวเย็นอาจจะไม่แรงมากนัก
แต่ว่าหลังจากนี้ครับหลังจากที่พายุหนึ่งลูก
ซึ่งเป็นพายุที่เรียกได้ว่ามีขนาดใหญ่แล้วก็มีกำลังแรงเลยทีเดียว
เพราะว่าพายุลูกนี้ก่อตัวในทะเลค่อนข้างนานนะครับ
นานแบบนี้เพราะว่ามีอากาศเย็นคอยมาดันไว้ตลอดนะครับ
นำให้พายุลูกนี้ไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งได้สักทีนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับพายุลูกนี้ก็จะเคลื่อนที่เฉียดไปบริเวณทางปีกตะวันออกของประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ตามวันเวลานี้นะครับก็คือช่วงวันที่สิบเอ็ดก็จะเริ่มส่งผลกระทบนะครับ
ด้วยความใหญ่ของพายุลูกนี้แล้วก็กำลังแรงของพายุลูกนี้เนี่ยนะครับ
ก็จะทำให้จุดที่ได้รับผลกระทบก็คือจุดที่อยู่บริเวณตามชายฝั่งนะครับ
ของ ฝั่งตะวันออกประเทศญี่ปุ่นจะได้รับผลกระทบเต็ม
นอกพื้นที่นะครับก็จะเป็นท้องฟ้าใสนะครับเคลียร์
เพราะว่าพายุลูกนี้กำลังค่อนข้างแรงดูดเอาฝนดูดเอาความชื้นไปสู่ศูนย์กลางจำนวนมากนะครับ
จุดที่มีโอกาสเจอหนักก็คือโตเกียวนะครับ
ใครจะไปในช่วงสุดสัปดาห์นี้ต้องเตรียมตัวไว้หน่อยครับ
แน่นอนครับการที่พายุลูกนี้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งก็จะทำให้กำลังนั้นอ่อนลงนะครับ
อ่อนกำลังแบบนี้ก็จะทำให้ความชื้นทำให้กลุ่มฝนต่างนั้น
มีโอกาสที่จะกลับเข้ามาเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่ก่อนอันนี้ถูกพายุดูดเข้าไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
คุณผู้ชมนี่คือกระแสลมนะครับจะสังเกตว่าตอนนี้
กระแสลมเนี่ยนะครับส่วนใหญ่นั้นถูกดูดเข้าไปสู่ศูนย์กลางของพายุที่มีกำลังแรงนะครับ
ทันทีที่พายุลูกนี้เคลื่อนตัวไปด้านบนแล้ว
อากาศเย็นครับก็จะถูกดึงมาด้วยนะครับ
ก็จะทำให้มีการมาเจอกันระหว่างอากาศเย็นจากทางตอนบน
ซึ่งอากาศเย็นนี้เองจะถือว่าเป็นอากาศเย็นที่หลังจากนี้ครับ
จะมีความยาวต่อเนื่องแล้วก็ทางกรมบุตุนิยมวิทยาก็จะดูปัจจัยนี่แหละครับ
คาดการณ์การเข้าสู่ฤดูหนาวซึ่งก็จะเป็นช่วงกลางเดือนนี้
นี่คือพื้นที่ที่มีโอกาสเจอฝนฟ้าขนองนะครับ
จะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ตอนบนก่อนภาคเหนือฝั่งตะวันออกภาคอีสานตอนบน
หลังจากนั้นมาภาคใต้ภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือปีกที่ติดกับพม่า
นี่คือสิ่งที่ต้องระวังครับเพราะว่าฟ้าผ่าลมแรง
สิ่งที่จะต้องเจอก็คือความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
ใครจะเดินทางก็วางแผนกันดีนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ
ผลกระทบจากพายุฮากิบิสเนี่ยที่จะกระทบกับเรานะคะ
ก็คือการที่เขาดึงฝนออกจากประเทศไทยไป
แล้วก็จะทำให้ลมหนาวลงมาจากจีนเร็วมากยิ่งขึ้นด้วย
กระทบนะ ก็ดีเกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศที่หนาวเนี่ย ส่งผลดีไหม
ทำให้เราได้สัมผัสความหนาวสักทีเนี่ยนะคะ